ไปดูกันต่อที่ราชบุรีกันบ้าง
ที่นี่เขาก็ปลูกชมพู่ทับทิม
บอกเลยว่าขายดิบขายดีมากเพราะว่าราคาย่อมเยาว์จริง
ไหนชมพู่ทัพทีมจะชมพู่หรือทัพทีมเอาดี
ทั้งคู่เลย ชมพู่ทับทิม เป็นชมพู่ทับทิมจันทร์
ลูกจะใหญ่แดงหวานกรอบ

ปลูกกันเป็นพื้นที่ยี่สิบห้าไร่เลยนะ
นี่เป็นสวนของคุณประยูนวิสุทธิภัยศาลค่ะ
เกษตรกรชาวอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี

แล้วเขาก็เก็บมาเป็นถังอย่างนี้คุณ

แล้วก็นำขึ้นมาไว้ที่อาคาร
แล้วก็ล้างทำความสะอาดกันนะคะ
ตอนนี้พนักงานกำลังง่วนกันเลย
กำลังคัดกำลังแยกไซส์แยกขนาดแล้วก็บรรจุใส่รัง

อีกส่วนหนึ่งจะส่งขายไปต่างประเทศนะคะคุณ
ว่ากันไม่ได้นะของแบบนี้
เออแล้วคุณดูสิผลผลิตลูกใหญ่
ผิวนี่มันวาวสวยงามมากประทานมากจริง

มีน่าล่ะเขาถึงเรียกว่า ชมพูทับทิม
หรือว่าชื่อเต็มชมพู่ทัพทิมจันทร์เนี่ยนะคะ
เจ้าของสวนชมพู่แห่งนี้นะคะคือคุณประยูนวิสุทธิภัยศาลนี่แหละบอกว่า
เป็นสวนที่สามารถปลูกและเก็บผลผลิตได้ถึง สี่สิบถึงห้าสิบ ตันต่อปี
ขายในไทยเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเนี่ยส่งขายที่มาเลเซียสิงคโปร์และจีนนะคะ
โดยจีนจะส่งออกมากที่สุดถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
นี่เหตุผลที่ชมพูดทัพทิมจันทร์ขายดิบขายดี
เนื่องจากว่าหนึ่งแหละรสชาติหวานเนื้อกรอบนะคะ
ผลสีแดงคล้ายกับสีทับทิม
อย่างที่ชาวจีนเขาเชื่อว่ามันเป็นสีมงคลและทัพทิมก็เป็นผลไม้มงคล

ถูกเลยนะเหมาะมากช่วงนี้เทศกาลตรุษจีนด้วยก็เลยขายดีเป็นพิเศษ
ส่วนราคาขายที่ดิฉันเกริ่นไปว่าถูกมากก็ถูกจริง

กิโลกรัมละยี่สิบถึงสามสิบบาท

คุณทานชมพู่ทัพทิมจันทร์ได้อย่างอร่อยแน่นอนเพราะว่าเนื้อมันหวานกรอบจริงนะคะ
ราคาย่อมยาวยี่สิบถึงสามสิบบาท
แต่ถ้าส่งออกไปจีนก็อยู่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบบาทก็ขึ้นอยู่กับขนาดด้วย
เขาก็แพ็คส่งขายไปแบบนี้นี่ที่ราชบุรี
แต่ว่ายังมีอีกหลายพื้นที่ที่เขาก็ปลูกแล้วก็ได้รับความนิยมเหมือนกันด้วย
จะเป็นภาคใต้หรือว่าภาคตะวันออกนะคะ

จริงบ้านเรานี่ผลไม้เยอะนะมีให้ได้เลือกกันเยอะ
เยอะมากเลยแล้วผลไม้เรามีทุกฤดู

เราไม่ได้ขายเราไม่ได้ไลฟ์ขายของนะคุณผู้ชม

นะคะสวนสวนสวนที่ชื่อว่าสวนชมพู่ทัพทิมจันทร์
ที่ดำเนินสะดวกราชบุรี

เราไม่มีโปรโมชั่นนะคะแล้วก็เราไม่ได้ไลฟ์ขายของนะคะ